เอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารเพื่อสุขภาพ

ฟังแล้วยังไงสเต็กเพื่อสุขภาพยังไง
มันเป็นสเต็กที่ไม่ใช่สเต็กครับ

งงอะสิพาไปกินสเต็กอินดี้บายเพาะช่าง
ที่ตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่ลำพูนย่านน้องหอย

ร้านนี้บอกเลยนะเอาใจสายรักสุขภาพ

ที่นี่เขามีเมนูสเต็กมังสวิรัติครับ

มีมากกว่าสิบเมนูนะให้ได้ลิ้มลองกัน
อย่างที่ผมบอกอะครับสเต็กที่ไม่ใช่สเต็ก

แต่ว่าจะให้ดูนี่มีสเต็กอะไรที่เป็นสเต็ก
แบบมังสวิรัติสเต็กเต้าหู้

แล้วก็มีสปาเกตตี้ซอสเห็ด
อันนี้พอจะเคยได้ยินได้ฟังอยู่บ้างนะครับ
แล้วเขาก็มีเคบับอินดี้
เคบับอินดี้นี่น่าจะเป็นมังสวิรัติเหมือนกัน
แล้วก็มีฟิชแอนด์ชิปซึม
Fish and Chip ซึม
คือมันเป็นสเต็กปลาที่ทำมาจากหัวปลี
ไม่ได้ใช้ปลาในการทำครับ
ก็ยังเป็นมังซีวิรัติอยู่ดีนั่นเอง
เห็นไหมแต่ละเมนูเนี่ยใส่ใจเอาใจรักเอาใจคนรักสุขภาพอย่างแท้จริง
และยังมีอีกมากมายหลายเมนูเพื่อสุขภาพนะ
เท่านั้นไม่พอครับนอกจากอร่อยแบบสุขภาพดีแล้ว
ยังได้บุญด้วยนะ ได้บุญยังไงอะคุณชิสาสงสัย ยังไงคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็สงสัยคือทางร้านเนี่ยนะครับ
เขาจะนำกำไรส่วนหนึ่งไปทำอาหารแจกฟรี
ให้กับผู้ที่ยากไร้และผู้ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย โอ้โหอะไรจะใจบุญใจดีขนาดนั้นครับ ค่ะ
เอาล่ะใครอยากไปริมลองอาหารอร่อยแปลกใหม่
เพื่อสุขภาพและได้ทำบุญกันก็ไปกันได้นะครับ
ย่านน้องหอยในตัวเมืองเชียงใหม่นะฮะ
จะเปิดให้บริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงห้าทุ่มของทุกวี่วันเลยทีเดียวเชียว
โอ้แล้วคนเยอะด้วยบรรยากาศร้านก็ดี
แล้วร้านนี้จำได้ว่าเขามีเมนูเด็ดเยอะเลย

ดูแลทั้งคนที่เป็นผู้บริโภคแล้วก็ดูแลสังคมคนที่เดือดร้อนด้วยนะคะ